คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับ
เป็นเวทีที่ให้เด็กเขาได้แสดงออก

โดยปตทก็ร่วมกันกับภาครัฐจัดโครงการประกวด
นวัตกรรมสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อย
ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลาย

เพื่อให้เยาวชนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์
ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่
ที่ช่วยรักโลกแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
รวมถึงสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่อย่างอื่นได้ด้วยนะคะ
เราไปติดตามพร้อมกันกับกิจกรรมดีๆจากปตทค่ะ
ในการประกวดนวัตกรรมสีเขียวสู่ธุรกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และทุนการศึกษารวมกว่า เจ็ดแสน บาท
ผลงานนวัตกรรมสีเขียว ชุดกระถางปลูกป่า
คว้ารางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
เป็นผลงานของน้องๆ จากโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์

จากโรงเรียนอสสัมชัญลำปาง จังหวัดลำปาง

แก่ผลงานหลังคาผสมโฟมประหยัดพลังงาน
จากโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ เทคนิคไทยเยอรมันกรุงเทพ
การประกวดผลงานนวัตกรรมสีเขียวประจำปี สองพันห้า
จัดขึ้นโดยภาครัฐ ร่วมกับกลุ่มปตทและกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ภายใต้แนวคิด ปลูกนวัตกรรม ปั้นนวัตกิจ ปลูกจิตสำนึกสีเขียว
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ต้องการให้เยาวชนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ โดยประดิษฐ์นวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริง
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีโอกาสต่อยอดไปสู่สินค้าและบริการที่ตอบสนองความต้องการของตลาด
ได้ทั้งในรูปแบบธุรกิจเกิดใหม่และธุรกิจเพื่อสังคม